ดูเรื่องของแก๊งเสื้อฮู้ดกันบ้างนะคะ ตำรวจเนี่ยตามรวบแก๊งเสื้อฮู้ดจากจังหวัดลำพูนมาได้เพิ่มอีก แปด ราย รวมทั้งหัวหน้าแก๊งด้วยค่ะ
โดยแก๊งเสื้อฮู้ดเนี่ยถ้ายังจำกันได้คือเขาจะตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ไปไล่ทำร้ายชาวบ้านที่อยู่ที่อำเภอสันปะตอง แล้วก็มีการชิงทรัพย์ด้วยนะคะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้ควบคุมตัวมานะคะ นายปฏิภาณสินเทียมหรือซีซ่า
อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นหัวหน้าแก๊งเสื้อฮูดหรือแก๊งเฮอริเคน ซึ่งแก๊งนี้เป็นแก๊งวัยรุ่นในลำพูนนะคะ
โดยเขาร่วมกับพวกในแก๊งอีก เก้า คนพร้อมอาวุธครบมือทั้งมีดทั้งขวดทั้งไม้เบสบอล ไล่ทำร้ายร่างกายชาวบ้านที่ขี่จักรยานยนต์ตามถนนสายเลี่ยงเมืองสันป่าตองแม่วาง
บริเวณบ้านท่าวังพร้าวอำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงกลางดึกเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะคะ มีผู้บาดเจ็บจากแก๊งนี้ไปถึงห้าคน
และยังก่อเหตุชิงมือถือไปอีกสองเครื่องด้วย จากการตรวจค้นบ้านพักนะคะ
สามารถยึดของกลางได้หลายรายการอย่างเช่นมือถือสิบเจ็ดเครื่อง
บุ๊กหนึ่งเครื่องมือถือผู้เสียหายหนึ่งเครื่อง
ฮูตอีกสองตัวจากนั้นค่ะ
คุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

และเยาวชนที่ไปก่อเหตุนั้นเป็นเด็กคนละแก๊งกันนะคะ

เป็นเป็นพวกสมาชิกในกลุ่มเราเหรอหรือว่า เอาแล้วเป็นก๊กไหน คนละก๊กครับ ก๊กอีกก๊กหนึ่งนะครับ แก๊งอะไรอะมีชื่อกลุ่มอะไรไหม อืม ไม่มีครับ แต่เราไม่ได้ทำเนาะครับผมแล้วคือ
ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเป็นแก๊งเราเนี่ย แอบอ้างครับ แก๊งเรา
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้จริงผม
มีแก๊งครับ อ่าฮะแล้วมันทำไมลักษณะยังไงเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจ
วันนั้นวันเกิดเหตุนี่น้องอยู่ไหนอะ
ตอนเกิดเหตุผมอยู่อีกที่หนึ่งครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็สอบสวนขยายผล
จนทำให้มีหลักฐานค่ะมีทั้งภาพวงจรปิดมีพยานบุคคล
จึงขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับและจับกลุ่มตัวในซีซ่า
รวมทั้งกดดันจนผู้ปกครองเนี่ยนำตัวมาส่งมอบให้กับตำรวจอีกเจ็ดราย
และก่อนหน้านี้ก็ออกหมายจับรวบตัวไปได้อีกสองราย รวมแล้วตอนนี้จับได้สิบรายนะคะ
พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่าจากการสอบสวนในซีซ่าก็รับสารภาพ
ว่าได้ลงมือก่อเหตุจริงที่อำเภอสันป่าตองที่ทำไปเพราะความคึกขนองค่ะ
แต่ที่มาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเขาไม่ได้ทำเป็นแค่บางคดีเท่านั้น
พบว่ามีประวัติก่อเหตุมาห้าครั้งแล้วในพื้นที่จังหวัดลำพูน
มีพฤติการเป็นหัวหน้าก็จะเรียกกลุ่มวัยรุ่นสั่งการลูกน้องไปก่อเหตุ
แล้วก็นัดกันผ่านทางโซเชียลทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ทางไลน์ค่ะ
ยังมีสมาชิกในแก๊งนี้เหลืออีกนะคะถึงจับมาได้แล้วสิบคนเนี่ยยังเหลืออีก แปดถึงสิบ คนค่ะ
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีเช่นกันนะคะ